คือก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นได้จริงนะเอามาให้ดูเนี่ยนะ
เพราะว่าใครก็ตามที่จะต้องเข้าไปซ่อมรถในลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะต้อง
เรียกว่าตรวจสอบให้ดีและแม่นยำที่สุด
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
พี่คนขับรถบรรทุกที่ดูอยู่
ใช่คือหลายคนก็สงสัยนะคุณนัทพงศ์ว่ามันเกิดจากอะไรทำไมถึง
หัวรถบรรทุกเนี่ยมันถึงหล่นลงมาแบบนี้แต่ต้องโชคดีนะ
คือเพื่อนก็เห็นแล้วเข้าไปช่วยค้ำเอาไว้ได้ทัน
แล้วก็รอดมาได้อย่างหุดหวิดนะคะ
เนี่ยค่ะอยู่ก็พับลงมาทับคอนะคะ
หลายคนเข้าไปคอมเมนต์สอบถามนะคะ
ตรงหัวเก่งตรงนี้ มันเป็นยางหรือเปล่า

แต่ว่าคือถ้ามันหล่นลงมาเนี่ยเป็นเรื่องเหมือนกันนะคะ

ในความโชคร้ายแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ทุกคน
ที่เจอเหตุการณ์นี้นะคะเพราะฉะนั้นเอามาเตือนกันให้ระมัดระวังค่ะคุณผู้ชม